วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
คุณได้ไปเวียนเทียนกันไหมคะส่วนดิฉันนอนนะคะ
วันวิสาขบูชาค่ะหลายแห่งเขามีการจัดงานเวียนเทียนกัน
รวมไปถึงที่จังหวัดนครพนมพี่น้องชาวไทยชาวสปปลาว
เขาร่วมกันเวียนเทียนอย่างพร้อมเพลียงไปดูบรรยากาศกันค่ะ
สวยงามมาก เยอะมากนะคะ คนก็เยอะมาก
บรรยากาศอลังการมากคุณผู้ชมดูนะคะ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวสปลาว
ร่วมกันทำบุญเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุพนม
เนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ

โอ้สวยสวยมากงานใหญ่มากด้วยนะคะ
คือทั้งหมดทั้งมวลเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนม
รวมถึงพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าค่ะ
โดยบรรจุเอาไว้ภายในนี่แหละค่ะ
หลังการก่อสร้างตั้งแต่ปีพศ
แปด อายุ ใช่เก่าแก่กว่าโอ้โห สองพั โอ้ พศแปด

ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
หลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าพระธาตุพนมนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
และตามตำนานพระอุรังคณิธานยังระบุไว้อีก
ว่าว่าว่า พระพุทธเจ้า เคยเสด็จมาทางอากาศว่าว่าว่า เจ้าเจ้าเจ้า
เพื่อไปบินทบาทที่เมืองศรีโคตบูรณ์สปลาว
แล้วภายหลังได้มาประทับแรมที่ภูกำพลา
คือจุดที่ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมในปัจจุบันนั่นเอง
เราจึงเชื่อกันว่าหากใครเออ

จะจบอยู่แล้วค่ะคุณค่ะ

เชื่อกันว่าหากใครได้มีโอกาสมากราบไหว้องค์พระธาตุพนม
เหมือนได้มาขอพรพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด
ญาติโยมสาธุชนยกมือพนม

งานแล้วมีโคศกบรรยายงานไปด้วยเลย
ต้องก็จะได้รู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปด้วย
ตั้งแต่สมัยพศ
นานยาวนานแล้ว ต้องบอกว่าที่พระธาตุพนมตรงเนี้ย มันเก่าแก่
สิทธิ์มากดิฉันเคยมีโอกาสไปหนึ่งที
ตอนนั้นไปทำงานด้วยแล้วก็แบบถือว่า
เอาจริงนะอยากให้คนไปดูได้เห็นกับตา

ถ้าเทียบกับคนโอ้โหเงยหน้าปวดคอ
มีประวัติความเป็นมายาวนานมีโอกาสไปกัน